คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สุรินมีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้น
เมื่อรถพ่วงสิบแปดล้อขับเบียดจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียน

ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงนะครับ
แล้วเด็กก็ถูกรถพ่วงทับเสียชีวิตคาที่สองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.บัวเชษและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ ชนกับ
รถจักรยานยนต์บนถนนสายบัวเชษบ้านระมาดเคราะห์อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามร้านขายวัสดุก่อสร้าง พบรถพ่วง สิบแปด ล้อจอดอยู่ และมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
ข้างพบศพนางสาวอาริยาอันนะอายุสิบหกปี
และเด็กหญิงสิริธาดาอันนะอายุเก้าปี
สภาพศพถูกล้อรถพ่วงทับศีรษะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถพ่วงขับมาจากอำเภอบัวเชษมุ่งหน้าบ้านระมาทเคราะห์

เบียดรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนหญิงที่นั่งซ้อนกันมาสามคน
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงแล้วถูกล้อรถทับ
ซึ่งจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าตรงไหลทางมีน้ำท่วมขัง
ว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์น่าจะหักหลบ
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถพ่วงขับมา
จึงถูกเบียดจนล้มลงแล้วเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
ที่จังหวัดปทุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเมล์หน้าโรงหนังแห่งหนึ่ง ในตำบลบางปรอกอำเภอเมือง
ทุมธานี ที่เกิดเหตุพบรถเมล์สาย สามสามเจ็ดห้าแปด วิ่งระหว่างปทุมธานีเดอะมอลล์งามวงวาน จอดอยู่ในสภาพด้านข้างมีร่องรอยถูกชน ภายในรถไม่มีผู้โดยสาร
ข้างกันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพล้อบิดเบี้ยว
คนขับขี่และคนซ้อนเป็นนักเรียนชายอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี

ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว
พุ่งชนด้านข้างรถเมย์อย่างจัง
เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถเมย์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และนำตัวเด็กนักเรียนชายทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล

เกิดเหตุต้นไม้ล้มทับคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
บนถนนเรียบทางรถไฟมุ่งหน้าคลองวาน
ในพื้นที่บ้านดอนทรายตะบนเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
พบต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนน
ทับนางสาวอารีอ่วมเทศอายุ สี่สิบห้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต

ก่อนนำรถแบ็คโฮลากต้นไม้เข้าข้างทาง

ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวอารี

ที่ร้านหมูกระทะในตัวเมืองประจวบคิริขัน
ซึ่งระหว่างทางมีฝนตกลงมา

ก็ล้มทับนางสาวอารีจนเสียชีวิตขาดที่